ส่วนเมื่อวานนี้เราพูดถึงวันพฤชมงคล
เกษตรกรหลายท่านก็อาศัยเลิกงามยามดีตรงนี้

ถือว่าเป็นอนัสสัญญาณแห่งการเพาะปลูกแห่งการหวานถ่ายแล้วนะครับ
ดังนั้นครับเดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดู
พี่น้องเกษตรกรที่เขาเริ่มที่จะเพาะปลูกกันแล้ว
ส่วนเมื่อวานนี้นะครับพระโคกินน้ำเหล้าย่า
พยากรว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์เศรษฐกิจจะรุ่งเรือง
ส่วนภรรยาแรกนาหยิบผ้านุ่งเสี่ยงทายได้ผ้าหกคืบ

แต่ว่าประหลัดกระทรวงเกษตรและสหกรยืนยันนะครับ
ว่าปีนี้จะมีน้ำทำนาอย่างแน่นอน
เนื่องจากปริมาณน้ำต้นทุนมีมากกว่าปีที่แล้ว
แล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการน้ำด้วยนะครับ ครับ
โดยนายเลิศวิโรธโกวัฒนประหลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยนะครับ
ว่าพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ผลการพยากรถึงความสมบูรณ์ของพืชพันธัญหารของประเทศ
พญาแรกนาได้เสี่ยงทายหยิบผ้านุ่งแต่งกายได้ผ้าหกคืบ
พยากรว่าน้ำจะน้อยนาในที่รุ่มจะได้ผลบริบูรณ์ดี
แต่นานในที่ดอนจะเสียหายบ้างได้ผลไม่เต็มที่นั้นนะครับ

แต่ว่าเรื่องของปริมาณน้ำต้นทุนทั่วประเทศ
ทางด้านประหลัดกระทรวงเกษตรและสหกรก็บอกว่า
มีปริมาณน้ำต้นทุนมากกว่าปีที่ผ่านมา
มั่นใจได้นะครับว่าจะสามารถบริหารจัดการน้ำได้อย่างแน่นอน

ส่วนพื้นที่นอกเขตชลประธานกระทรวงเกษตรและสากร
ก็ได้ดำเนินการสร้างแหล่งกักเก็บน้ำ
ตามนโยบายของรัฐบาลมาอย่างต่อเนื่อง
คือมีความพร้อมในการเตรียมแล้วนะครับ
ด้านของพี่น้องเกษตรกรบ้างนะครับ

เป็นชาวนาบ้านหนองมะค่าตำบลบัวทองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
ก็ถือเลิกงามยามดีวันพฤชมงคลนะครับ
ที่มีการประกอบพระราชพิธีพืชมงคล

ก็เริ่มลงมือไถปรับพื้นที่นานแล้วก็หวานข้าว
เพราะเชื่อว่าหากเริ่มไถหวานข้าวในวันพฤชมงคล

ทำให้ต้นข้าวเจริญงอกงามอุดมสมบูรณ์

เนื่องด้วยพระบรมีของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวัชลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล

ยังเชื่อนะครับว่าหลังจากเสร็จพระราชพิธี

จะมีฝนตกต้องตามฤดูกาล

และได้ผลผลิตดีอย่างแน่นอนนะครับ
พร้อมกันนี้ก็ได้ฝากถึงรัฐบาล

การดูแลเรื่องราคาข้าวหน่อย
บอกว่าไม่อยากให้ต่ำกว่ากิโลกรัมละสิบหกบาท
หรือว่าตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนั่นเองนะครับ

ก็ถือเอาเลิกวันพฤชมงคล

เป็นวันเพาะปลูกข้าววันแรกของครอบครัว

ในวันสำคัญจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
หวังให้ข้าวจะเจริญงอกงาม

สุดปราบปลื้มเลยนะฮะได้เข้าไป
เก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวในพระราชพิธี

ขวัญนา ใช่นะครับ
แปลงนาของแต่ละท่านแต่บางท่านก็เก็บขึ้นบูชาไว้
เมล็ดพันธุ์เอาไปเป็นผสมเสร็จปั๊บนะครับเอาไปแค่ สองสาม ต้น แล้วก็จ่ายพันธุ์ไปเรื่อย
ทุกวันนี้นะครับเพื่อนผมก็เอารับไปต่อนะฮะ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

เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับ

เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรของเราได้ ค่ะ